คะจากไฟไหม้ค่ะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสองจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพอาจจะมีคำถามนึกในใจว่า
เฮ้ยรอดมาได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นมีของดีอะไร
เดี๋ยวไปดูจุดแรกกันก่อนเลยนะคะจุดแรกเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บนบริเวณทางลงเขาป่าตองที่ภูเก็ตค่ะ รถตู้คันนี้ทะเบียน สามศูนย์
ขีดศูนย์สองเจ็ดเก้า นครศรีธรรมราชเนี่ยจอดกลางถนน หน้ารถนี่พังยับเลยนะ
นักท่องเที่ยวติดอยู่ข้างในคุณผู้ชมดูกระบะคันนี้ นี่ค่ะ
กระบะสีขาวคันนี้หลายคนเห็นภาพแล้วแบบตกใจอะต้องเล่าให้ฟังก่อนนะ
ว่ารถตู้เนี่ยโดนชนนักท่องเที่ยวติดอยู่ข้างใน
เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือออกมาได้ห้าคนเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
บางคนหมดสติบางคนหัวแตกเลือดอาบเลยนะคะ
คนขับรถตู้ชื่อว่านายสอบผานสหารกฤษบอกว่าคือเวลาเอาตัวเขาออกมาเนี่ยค่ะคนนี้
อืม สามารถนำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยข้างในที่เห็นเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
แต่กระบะคันขาวนี่แหละ ที่ชาวบ้านเอ่ยไทยมุงแถวนั้นเอ่ย
เขาเห็นสภาพแบบนี้คิดเหมือนกันเลยว่าคนขับไม่รอดแน่
คว่ำแบบนี้เลยนะ เออ ใช่ กระบะสีขาวทะเบียนหนึ่งทพเท่านหนูสองสองห้าหก
กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะคนขับคือนายวัฒนะโอ้โหชื่อเนี่ยเหมือนแบบอายุวัฒนะนะ
นามสกุลอาจดวงดีดิฉันว่าไม่อาจแล้วล่ะนี่คือ ดวงดีของจริงเลยค่ะนี่ดวงดี
อายุสามสิบปีเพราะคนขับเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีแม้แต่รอยขีดขวน นายวัฒนาอาจดวงดีดิฉันชอบนามสกุลและชื่อนี้มาก
เขาบอกว่าผมเนี่ยกำลังขับรถไปหาลูกค้าพอมาถึงตรงนี้ฝนมันตกถนนลื่น
รถผมเนี่ยเสียหลักก็เลยข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับรถตู้
แล้วก็พลิกจนล้อชี้ฟ้าแบบนี้ แล้วก็ถามว่านี่ค่ะเขาหยิบออกมา
เอาออกมาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าหลวงพ่อที่ผมแขวนอยู่สามองค์
ถามคุณวัฒนะมีองค์ไหนบ้างก็มีพระรอด
แล้วก็มีหลวงพ่อปู่จันตาปู่จันดารุ่นหนึ่งแล้วก็มีหลวงปู่สวง
ทั้งสามองค์นี้เป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นปู่ผมเชื่อว่านี่นั่นแหละ
ที่ทำให้ผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อะคุณผู้ชมผ่านอุบัติเหตุจุดแรกมาแล้ว
ไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะที่สงขลาที่สงขลาเนี่ย
รถเก๋งขอไข่นอนหนูเจ็ดหกหกเก้าสงขลาเนี่ยดูสภาพด้านหน้ารถสิ
คือที่ยับขนาดนี้เพราะไปพุ่งชนบ้านของคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปี
อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่คุณยายพลอยเนี่ยนะคะ
นั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนหน้าบ้านแล้วรถคันนี้พุ่งเข้ามา
จ๋าเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าจังหวะนั้นน่ะ

มาเลยไม่ได้เบรกไหนเลยเลย แล้วยายนั่งตัวไหน โอ้แต่

ขึ้นอยู่หว่างมือมาเนี่ย
มือบันนี้ ยกขึ้นเก้าบานเลยไม่ตัน
มีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรตอนนั้นเราได้นึก
ปู่ทวดที่ที่อยู่หิ้งพระนี่ใช่ไหมครับ

เหมือนคุณยายมีพลังวิเศษเลยยกมือ
แต่ตัวคุณยายเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยตอนที่รถพุ่งเข้ามาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ถามยายจ๋าสรุปยายมียายมีอะไรที่ยายบูชาไหมคะ
รอดมาได้แบบนี้ยายบอกว่ายายเชื่อนะ
ว่ามีบารมีหลวงปู่ทวดยายบูชาเอาไว้ที่หิ้งพระในบ้าน
ช่วยคุ้มครองยาย และสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุ
คาดว่าผู้ชายสูงอายุที่เป็นคนขับรถเก๋งน่าจะวูบ
แล้วก็ควบคุมรถไม่ได้ก็เลยพุ่งชนบ้าน
แต่เอาเป็นว่าคุณยายไม่เป็นอะไรคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะขับรถด้วยความไม่ประมาทด้วยนะคะ